เพลงขาร็อกมือขวาอย่างไมโครค่ะ
เพราะว่าหกหนุ่มเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง

ซ้อมกัน มาหลายเดือนแล้วนะ

อาจจะอยากเห็นพี่ช่ากับน้องกายบนเวทีอะไร เอาเถอะ
อ

เดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวเราลองถามดูก่อน
ให้เขาสมัครใจแล้วค่อยว่ากันเนาะ อ่านะ